คุณผู้ชมครับนับจากวันนี้นับต่อไปอีกประมาณสามวันครับ
เราจะเข้าสู่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เราคงต้องลุ้นนะครับว่านายพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบหรือไม่
แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าปฏิบัติการป่าล้อมเมืองยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
การเดินสายไปพบกับประชาชนหลายจังหวัดรวมทั้งการออกสื่อต่าง
อันนี้มันส่งสัญญาณอะไรได้บ้างจากในฝั่งของด้อมส้มและตัวของคุณพิธาเอง
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองวันนี้ครับ
ใกล้เข้ามาทุกทีกับช่วงเวลาสำคัญ
ที่จะเป็นหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
กับการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ที่พักที่ชนะอันดับหนึ่งและรวมเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลได้
แต่กลับต้องเผชิญกับสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคน
มาร่วมกำหนดชะตาว่าจะได้เป็นผู้บริหารประเทศหรือไม่
พระเก้าไกลและนายพิธาต่างรู้ดีว่าสถานการณ์ขนาดนี้ยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา
ทฤษฎีป่าล้อมเมืองเดินสายพบด้อมส้มและการออกสื่อ
จึงต้องงัดออกมาสู้กันทุกวิถีทาง
การลงพื้นที่ขอบคุณประชาชนในหลายจังหวัดของนายพิธาก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายกไม่กี่วัน
แม้จะบอกว่าไม่ได้คิดใช้มวลชนกดดัน
แต่หากมองในด้านยุทธศาสตร์ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า

วว่ามีประชาชนสนับสนุนมากแค่ไหน
ล่าสุดแม้จะมีสมาชิกวุฒิสภายืนยันเสียงหนักแน่นแล้วว่า
จะโหวตให้กับใครก็ตามที่ได้เสียงข้างมากในสภา
แต่ก็เริ่มมีเสียงแปลงจากสวบางคน
เรียกร้องให้ยืดวันเลือกนายกออกไปก่อน
กว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำตัดสิน
โดยข้ออ้างหากกรกตส่งคำร้องให้ศาล
เกรงว่าหากสารตัดสินว่านายพิธาผิด
ก็เกรงว่าสมาชิกที่โหวตให้จะโดนคดีอาญาพ่วงไปด้วย
ถ้าสมาชิกรัฐสภารู้อยู่แล้วว่า
คุณพิธาไม่มีคุณสมบัติหรือขาดคุณสมบัติ
เรายังไปเลือกเนี่ยตรงนี้อาจจะผิดได้
อาจจะผิดรัฐธรรมนูญได้นะครับตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีคดีทางอาญาด้วย
มีโทษทางอาญาด้วย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วล่ะ
สำหรับการพิจารณาในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
เหตุผลของสมาชิกวุฒิสภาที่ว่านี้
อาจจะมีทั้งผู้รับได้และรับไม่ได้
เพราะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่ได้รับเสียงข้างมากไม่ใช่เป็นการให้โอกาสนายพิธาแต่เป็นเรื่องของการยึดมั่นในหลักการ
ที่ทั่วโลกกำลังเฝ้ามองอยู่ และจะเป็นการให้โอกาสประเทศไทยได้กลับมาเดินยืดอกบนเวทีโลกอย่างสง่าผ่าเผยอีกครั้ง

เกือบสองเดือนแล้วที่ประเทศไทยยังไม่มีนายกรัฐมนตรี
และรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ซึ่งถือเป็นการทำร้ายประเทศชาติมากเกินพอ
กรกฎาคมจะเป็นบทพิสูจน์
ว่าประเทศไทยจะยังคงวนเวียนอยู่ในวงโคจรเดิม
หรือเดินหน้าประชาธิปไตยเต็มใบไปได้มากน้อยแค่ไหน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน